ในกรณีที่คุณปุ๊กกี้ถูกจับเรื่องยาเสพติด

ล่าสุดมีคนคนนี้เลยค่ะคุณกำปั้นบาซู

เพราะว่าเนี่ยก็มีแบบว่าขึ้นชื่นต้นกอไก่เหมือนกัน

แล้วก็คุณกำปั้นเนี่ยนะเขาเคยอยู่ค่ายอาร์เอสด้วยกัน

แน่นอนนะคะแล้วก็เห็นใจรุ่นพี่ในวงการเพลงด้วย

อย่างทางพี่ปุ๊กกี้นี่เขาจะเข้ามาจะเป็นศิลปินรุ่นแรกเนอ

เราจะเข้ามาก็จะไม่เจอแกแล้วอะไรอย่างนี้
แต่ก็ ขอเป็นกำลังใจให้แล้วกันเนาะ

ก็ขอให้สู้สิ่งที่ผิดพลาดไปแล้วก็

แล้วก็พยายามให้กำลังใจตัวเอง
นะคะก็เป็นกำลังใจให้กันไปนะคะ
ส่วนเรื่องคุณโจอี้บาซูค่ะที่ป่วยหนักเป็นอมภาษณ์
ตอนนี้กลับมาอยู่บ้านนะคะเดินได้แล้วนะ
แต่ก็ยังพูดไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ค่ะ
ส่วนจะกลับมาร้องเพลงอีกไหมเดี๋ยวไปฟังกำปั้นเปิดใจกันค่ะ ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าพี่โจ้จะออกจากโรงพยาบาลแล้ว ใช่ครับตอนนี้แกก็ออกมาพักจาก
อยู่ที่บ้านแล้วนานหรือยังคะ ค่ะแล้ว เป็นไงบ้างคะอาการยิ้มแย้มหรือว่ายังไงคะ อืม ได้อาทิตย์หนึ่งแล้วครับได้อาทิตย์ หนึ่งแล้ว ตอนนี้ก็ยังทรงๆครับแต่ก็ต้องขึ้นอยู่ที่แกว่าแกจะขยันกายภาพหรือเปล่าครับผม สมองเร็วขึ้นอะไรคิดเร็วขึ้นอะไรเงี้ยก็หวังว่าจะไปในทิศทางที่ดีขึ้นอะไรเงี้ยครับผม ใช่จำได้ครับจำได้ แต่แกจะร้องเพลงได้ไหมเดี๋ยวรอลุ้นกันดูครับ ค่ะอืมอืม ค่ะแล้วก็จำกันกันได้ด้วย ค่ะ เออเห็นแล้วก็ชื่นใจนะคะเขา ก็คบกันมานานแล้วก็ตอนนี้ก็ยังดูแลกันอยู่นะคะก็หวังว่า เราเนี่ยจะได้เห็นบาซูมาโทรเอ๊ะ นายบอกให้แม่มาขออีกรอบหนึ่งนะคะ ค่ะ อืม ถูกต้องเออ